จุดหมายปลายทางที่สำคัญของผู้ลิภัยจากซีเรียก็คือเยอรมนีนะครับ
ว่าจนถึงขณะนี้มีผู้ลิภัยเข้าไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านคน
กรุงเบอร์ลินที่เดียวมีผู้ลิภัยและย้ายถิ่นกว่า เจ็ดหมื่น คน
คนเหล่านี้ต้องอยู่ในบ้านพักฉุกเฉินเพื่อรอสถานะอย่างเป็นทางการนะครับ
และสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการปรับตัวให้เข้ากับคนเยอรมัน
อย่างเช่นการขี่จักรยาน ซึ่งผู้ลี้ภัยจำนวนมากไม่เคยคิดว่า
จักรยานคือภาษณะที่สำคัญในการเดินทางหลายคนขี่ไม่เป็นนะครับ
แต่ว่าตอนนี้มีอาสาสมัครกลุ่มหนึ่งจัดการสอนขี่จักรยานให้กับผู้หลีภัยที่เป็นผู้หญิง
เพื่อให้ผู้หลีภัยสามารถที่จะไปไหนมาใดได้ในเมืองอย่างเสรีครับ
อาริสอายุ ยี่สิบเก้า ปี ผู้ลี้ภัยชาวซีเรียกำลังทำสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน
นั่นก็คือการปั่นจักรยาน
แต่เธอไม่ได้ฝึกคนเดียว เพราะมีอาสาสมัครสองคนจากกลุ่มไบกี้จีมาช่วยสอนให้
กลุ่มนี้ตั้งขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งช่วยสอนให้ผู้หญิงที่เป็นผู้ลี้ภัย และผู้อพยพขี่จักรยานเป็นแล้ว สิบหก คน
อาริสหนีออกจากกรุงดามัสกัสเมื่อเดือนกันยายน และมาอยู่ที่กรุงเบอร์ลินกับสามี
เธอไม่เคยขี่จักรยานมาก่อน เพราะที่ซีเรียไม่ได้ใช้เป็นพาหนะสัญจรเหมือนในยุโรป
อาริสบอกว่าเธออยากเรียน เพราะที่เยอรมนีมีคนใช้จักรยานกันมาก
ใช้ในการไปไหนมาไหน ไม่เหมือนซีเรียที่ขี่เพื่อความสนุก
เธอได้ความคิดนี้หลังจากไปเจอผู้ลี้ภัยในคลาสเรียนภาษาเยอรมัน
มีหลายคนมาขอให้ช่วยสอนให้ขี่จักรยานให้
สมาชิกจะมาเจอทุกเช้าวันเสาร์ในสวนสาธารณะ
ปกติจะมีคนมาเรียน ห้าถึงสิบ คน
นอกจากนั้นทางกลุ่มยังระดมทุน
เพื่อซื้อจักรยานให้กับคนที่ผ่านการฝึกแล้วด้วย
การฝึกก็ง่ายอาสาสมัครจะอธิบายพื้นฐานว่า
จักรยานทำงานอย่างไร โดยเฉพาะเบรกอยู่ตรงไหน
จากนั้นก็จะวิ่งตามเมื่อผู้ฝึกปั่นออกไป
เคที่บอกว่าเธอไม่ค่อยได้เห็นปฏิกิริยาในตอนแรกของผู้ฝึกที่ขี่ได้
เพราะเธอมักร้องไห้ เธอรู้สึกตื้นตัน

คิดว่าต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์
แต่นี่เพียง สิบ นาที พวกเขาก็ปั่นกันได้แล้ว
จากสถิติระบุว่ามีผู้ลิภัยอาศัยอยู่ในกรุงเบอร์ลิน เจ็ดหมื่น คน
โดยอยู่ในบ้านพักฉุกเฉิน
ชีราสอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นผู้ลิภัยจากเมืองอาเลปโปในซีเรีย
ตอนนี้เธอกำลังรอสถานะผู้ลิภัยอย่างเป็นทางการ

เธอก็ต้องการที่จะเรียนปั่นจักรยาน
ชีรัสบอกว่าเธอไม่เคยขี่จักรยานมาก่อน
ปกติในซีเรียไปไหนมาไหนก็จะใช้รถบัส
มัวแต่เรียนหนังสือจึงไม่มีเวลาเรียนขี่จักรยาน
ชีรัสประหลาดใจที่เห็นคนจำนวนมากในเยอรมนี
ใช้จักรยานเป็นภานะประจำวัน
ชีรัสบอกว่าเธอมีความคิดว่าต้องเรียนรู้ทุกอย่าง
ดังนั้นเธอต้องเรียนขี่จักรยาน
ซึ่งมันก็เหมือนกับการเล่นกีฬาไปในตัว
เธอบอกว่าโครงการนี้เป็นมากกว่าการสอนให้ผู้ลี้ภัยขี่จักรยานเป็น
ฉันรักฝ่ารถฟังและอยากให้ทุกคนมีเวลาที่ชอบภัย
เพราะพวกเขาไม่มีตัวรถไฟใต้ดิน
ดังนั้นการขี่จักรยานจะทำให้พวกเขาไปไหนมาไหนในเมืองได้
แอนบอกว่ามันเป็นการเพิ่มศักยภาพทำให้พวกเขารู้สึกถึงความสำเร็จท่ามกลางชีวิตผู้ลี้ภัยที่ไม่ค่อยสบายนัก
ถึงแม้ครั้งนี้จะล้มแต่เธอก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไร มันเป็นแค่อุปสรรคอีกอย่างที่อาริสจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้ในการใช้ชีวิตใหม่ในยุโรป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน